หลายคนก็เห็นภาพได้โพสต์ไปแล้วนะก่อนหน้านี้ค่ะทางเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะคะ
ก็ได้มีการเผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะคะ
อันเป็นที่สันเสริญยิ่งดิเรกคุณาพรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ซึ่งในรายชื่อผู้เข้ารับพระราชทานก็มีคนในวงการบันเทิงอย่างพี่ตูนอธิวราด้วยนะคะ
และเมื่อวานนี้เองค่ะพี่ตูนก็ได้เดินทางเข้าร่วมพิธีรับพระราชทาน
เครื่องราชอิสริยพรชั้นสายสะพายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
โดยมีภรรยานะคะก็คือคุณก้อยรัชวินค่ะร่วมยินดีอยู่เคียงข้างนะคะ
งานนี้ค่ะก้อยเองก็ได้โพสต์คลิปแสดงความปราบปลื้ม
พร้อมด้วยเขียนข้อความเอาไว้บอกว่าหนูภูมิใจในตัวพี่ที่สุดเลย
ยินดีด้วยนะคะพี่ตูนเข้ารับพระราชทาน
เครื่องราชอิสริยพรชั้นสายสะพายปฐมดิเรกคุณาพร
ร่วมแสดงความยินดีกับพี่ตูนกันได้นะครับคุณผู้ชม
ซึ่งก็มีเหล่าคนในวงการบันเทิงแล้วก็แฟนคลับ
ร่วมแสดงความยินดีกับพี่ตูนกันอย่างคับข้างเลยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะคุณก้อยเองก็ได้มีการโพสต์ภาพคู่
แล้วก็เขียนแคปชั่นเอาไว้นะครับบอกว่าตื่นแต่เช้าเลยค่ะ
ไปร่วมแสดงความยินดีกับพี่ตูนที่ได้เข้ารับเครื่องราชอิสริยพร
เป็นที่สันเสริญยิ่งดิเรกคุณาพรชั้นปฐมดิเรกคุณาพรชั้นสายสะพายค่ะ
เวลามีคนเข้ามาแสดงความยินดีก้อยเองก็จะได้ยินพี่ตูนตอบกลับไปด้วยนะ
เพราะว่าหลายคนช่วยกันพี่ตูนก็ได้รับรางวัลนี้มานะ
และพี่ตูนเองก็พูดทุกครั้งเลยค่ะเวลาไปรับรางวัลอะไรก็ตามนี้นะคะ
ที่เกิดจากโครงการเก้าคนละเก้าพี่ตูนเขาจะบอกเสมอค่ะว่า
พี่ตูนเป็นแค่สะพานส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
แต่ว่าน้ำจิตน้ำใจของหลายคนค่ะทำให้เกิดโครงการ

ก็ขอบคุณไปยังแฟนทุกคนด้วยนั่นเองนะคะ ใช่ค่ะ